คุณผู้ชมคะมีประเด็นที่เราชวนคุณผู้ชมคุยตั้งแต่เริ่มต้นรายการที่คุณภาคภูมิชวนคุยไปนะคะ
คดีเสือดำยังเงียบอยู่

ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไปเจอกลุ่มรถออฟโรดหกคัน
ในหกคันมีอาวุธปืนไรเฟิลติดกล้องมีอุปกรณ์เก็บเสียงมีเครื่องกระสุนปืน
มีหมีขอแล้วก็มีอุ้งตีนหมี
แล้วคนนำทีมเนี่ยเบื้องต้นนะบอกว่าเป็นประหลัดอำเภอ
แล้วก็มีอาสาสมัครแห่งหนึ่งด้วย

โอ้โห นายพนัชกรโพบัณฑิตค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยกนะคะ

กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มรถออฟโรด
บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติไซโยกนะคะ
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีที่เขาพูนนะคะ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากพลเมืองดีค่ะ
ว่ามีกลุ่มคนลักลอบเข้าไปในป่าเขตอุทยานแห่งชาติ
พอไปที่จุดที่ได้รับรายงานนะก็เจอเลย
รถออฟโรดหกคัน
มีผู้ร่วมคณะเดินทางสิบสองคน

เจอปืนรายเฟิลติดกล้องเล็ง
มีอุปกรณ์เก็บเสียงมีกระสุนด้วย

แล้วก็มีอุ้งตีนหมีสี่ข้าง

หมีขอนี่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่๒
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า

นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทั้งหมดทั้ง สิบสอง คนนี้ค่ะ หนึ่งใน สิบสองเนี่ยอ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นปลัดอำเภอแห่งหนึ่งนะ เขา อ้างตัวว่าเขาเป็นปลัดอำเภอแห่งหนึ่ง แล้วก็มีอีกสองคนอ้างตัวด้วยว่าเป็นอาสาสมัครแห่งหนึ่ง อะเออใช่ แล้ว ยังไง อ้างทำครับ อ๋อเขาอ้างเลยใช่ ไหม อ่า แล้วยังไงเป็น เป็นปลัด อำเภอเป็นอาสา สมัครแล้วยังไง เออ ไมคะ ก็เลยต้องนำตัวทั้งหมดละค่ะไม่ว่าจะอ้างอะไรก็ตามนะคะไปสอบปากคำค่ะทำบันทึกจับกุมนะคะที่อุทยานแห่งชาติไซโยกแต่ทั้งหมด
ตินะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะผู้ว่าจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์บอกว่าเบื้องต้นได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วแต่ยังไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดนะคะถ้าเรื่องนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องจริงๆ อืม
เขาอ้างเนี่ยไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้เป็นประหลัดอำเภอจริงหรือเปล่า
เป็นอาสาสมัครจริงหรือเปล่าก็ต้องตรวจสอบนะคะ
แต่ถ้ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ก็จะต้องมีคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
แล้วถ้าพบว่าบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐผิดจริง
โทษสูงสุดถึงขั้นไล่ออกจากราชการนะคะ
คือเราเคยมีข่าวดังที่แก๊งของนายตำรวจ
เข้าไปล่าสัตว์ในป่า
มีนักธุรกิจโอ้โหใหญ่โตเข้าไปล่าสัตว์ในป่านะ
แก๊งนี้ บอกว่าเป็นประหลัดอำเภอกับเป็นอาสาสมัคร
ซึ่งเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ล่าสัตว์

แต่ทีนี้ปืนนะ
มี มีกล้องเล็ง

แล้วเนี่ยเจออุ้งตีนหมีเจอซากสัตว์หมีขอ

ไม่ได้เข้ามาอะไรเลยตามข้อหาที่ถูกแจ้งเนี่ย

เข้ามาทางไหนผ่านด่านไหนมา

ไปตรวจยึดจากใครไปเจอมา
แล้วผู้ต้องหาอยู่ไหนของกลางอยู่ไหน

ทำหนังสือขออนุญาตใครเข้ามา
ผ่านด่านไหนเสียเงินค่าผ่าน

ไล่ให้หมดนะไม่ใช่เอาแค่แก๊งนี้สิบสองคน

ทางอาญาต้องให้สุดเลย ใช่ค่ะ
เดี๋ยวความคืบหน้าเราตามให้กันแล้วกันนะ